เอามาโพสต์ไว้ระบุแคปชั่นไว้ว่าชนยังไงให้เป็นรูปโลโก้รถยนต์
รถชนเป็นเหตุไม่ต้องบอกก็รู้ว่าขับรถอะไร
หลังจากคลิปนี้นะครับถูกโพสต์ไปแค่วันเดียวนะครับ
มีคนเข้ามาชมคลิปนี้กว่าสองล้านครั้งแล้ว
ส่วนความเห็นของชาวเน็ตส่วนใหญ่แซวเลย
ปอนเซอร์รถต้องเข้าแล้วนะฮะฝังไว้ในเนื้อแบบนี้
เพื่อความกระจ่างครับเราติดต่อไปพูดคุยกับเจ้าของคลิปอยู่ในพื้นที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่เธอเล่าบอกว่าอุบัติเหตุ
ครั้งนี้เกิดขึ้นจากความประมาทล้วนๆไม่ใช่เธอประมาทนะแต่เป็นคู่กรณีเนี่ยที่เป็นฝ่ายประมาท คือใช้วิธีลักไก่ขับถอยหลัง
มายูเทิร์นแล้วจะกลับรถไงแล้วเลี้ยวตัดหน้ามาชนรถ
ของเธอทำให้ถุงลมนิรภัยที่อยู่ที่รถของเธอเนี่ยทำงาน
แขนเธอถูกอัดติดกับพวงมาลัยไงไอ้ตรงพวงมาลัยมันมีโลโก้รถไง
ทุกคันมี อ่าตรงกลางนั่นแหละคงติดแบบกระแทกแรงแล้วติดอยู่นานพอสมควร
ก็เลยคราวนี้เป็นแผลนะฮะเป็นแผลตามโลโก้รถเลยนะครับ
ส่วนที่เอามาโพสต์ก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะแค่จะโพสต์ขำเพราะคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะฮะ
ที่แปลกหน่อยเท่านั้นเองครับโอ้โหเจ็บน่าจะเจ็บน่าดู